หนุ่มหล่อคนนี้โดมปกรณ์ลำแหมก่อนหน้านี้
ขณะที่ตัวเขาเนี่ยกำลังไปออกกำลังกาย
ฟิตซ้อมก่อนที่จะไปโตเกียวมาราทอนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดยังไม่ทันจะหายดี
ก็ต้องเริ่มป้องกันตัวเองจากเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาด้วย
โดมเนี่ยเขาบอกว่าด้วยอาชีพของตัวเขาเองต้องทำงานเจอคนเยอะแยะมากมาย
ก็เลยต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
และอยากให้คนไทยตื่นตัวเรื่องการป้องกันตัวเองค่ะ
คืออาชีพผมจริงมันเป็นอาชีพที่ต้องเดินทาง
จริงถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะสัมผัสคนด้วยอะไรด้วย
เราต้องระวังให้ถึงที่สุดแต่ว่าเราอย่าตนกจนแบบชีวิตเราเดินไม่ได้
ต้องรู้จักช่วยตัวเองผมว่าช่วยตัวเองในที่นี้ก็คือ
อุปกรณ์หน้ากากอย่างนี้คุณต้องมี
แอลกอฮอล์ที่ไว้ฆ่าเชื้อที่ผิวที่มือเราต้องมี
แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสชุมชนเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไป
นี่ก็เป็นมาตรการคือวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นกินร้อนช้อนกลางนะคะตระหนัก
แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นตระหนกไปดูแลตัวเองให้ดีก็แค่นั้นแหละเนาะคุณ
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันเนาะติดตามข่าวกันมาในไทยเนี่ย
ก็มีผู้ติดเชื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเอง
เอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะจะได้ไม่แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นด้วย
แล้วเราก็ไม่ต้องรับเชื้อจากคนอื่นมาด้วยนะคะ